ช่วงนี้อย่างที่บอกมีเงินเยอะแล้วก็ต้องลงทุนให้เป็นด้วยนะคะ
อัปเดตเรื่องของสภาพเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนกันในครอบครัวบัวหลวงค่ะ
วันนี้พูดคุยกับสองท่านเช่นเคย คุณเสริมศักดิ์วงศิทธิโชค ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดีครับคุณมิ้นและท่านผู้ชมนะครับ
ก็ช่วงนี้วันศุกร์สิ้นเดือนนะคุณมิ้น
ก็คุยสบายเกี่ยวกับการลงทุนแล้วกัน
แต่ว่านี่ก็จะหมดเขาเรียกว่าไตรมาสที่สามแล้วนะครับ
เดือนหน้าเริ่มเดือนตุลานะครับ
ก็หลายคนนะครับก็ถือจังหวะนี้เนี่ย
เดือนตุลาเนี่ยเป็นช่วงเกษียณถูกไหมฮะ

ได้เงินก้อนกลับไปกัน เออค่ะ ได้เงินก้อน กลับไป

เพราะว่าโอ้โหเช้ามาไม่ต้องมาทำงานแล้วนะครับ
หลังจากตากตามทำงานให้กับองค์กรที่ท่านอยู่เนี่ยอยู่หลายปี
แต่สิ่งสำคัญที่ผ่านมาคุณคุณกิ๊บครับในเรื่องของ คนเกษียณเนี่ย

เพราะว่าโอ้โหเก็บเงินเก็บทองออมเก็บไว้
นะครับแล้วก็เกษียณก็เอามาใช้จ่ายได้ปกติ
แต่ขณะที่อีกกลุ่มนึง อีกกลุ่มนึง

แต่ค่าใช้จ่ายก็ยังมีอยู่
อย่างนี้ควรทำยังไงครับในฐานะที่คุณกิฟต์ดูเรื่องของกองทุน
ดูเรื่องของการออมของบุคคลเนี่ยนะครับ

ก็อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยตระหนักในแง่ถึงการลงทุน
เพราะว่าการออมก่อนก็จะรวยกว่า
ทีนี้ในแง่ของการออมกับการลงทุนเนี่ยก็อยากจะแยกกันว่า
การออมเนี่ยมันเหมือนเป็นการในแง่ของการใช้จ่าย

แต่ถ้าเราเปลี่ยนปรับมุมมองในแง่จากการออมเป็นการลงทุนนั่น

ก็คือว่าไปลงทุนในระยะกลางกับระยะยาวมากขึ้น
เพราะเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นว่ามาตรฐานการครองชีพเดี๋ยวนี้สูง

ใช้จ่ายเงินออกจากกระเป๋าเราเดี๋ยวนี้มันง่ายเหลือเกิน
เพราะงั้นก็ต้องมีการออมการเก็บเนาะ
เราจะต้องเอาอะไรมาที่ทำให้นักลงทุนกลุ่มนี้เนี่ย

แล้วก็มองในระยะยาวมีอะไรให้เลือกบ้างครับ
ซึ่งตรงนี้นอกจากเราจะได้ประหยัดภาษีแล้วด้วยเนี่ย
ยังถือว่าเป็นการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวเพื่อการเกษียณ
ค่ะเพราะเรื่องการเกษียณเนี่ยเราต้องถือว่าการวางแผนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
เพื่อจะได้รู้ว่าเออพอเราเกษียณไปแล้วเนี่ย

ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่าซื้อของอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะได้ใช้จ่ายแบบสบายไม่ต้องกังวลเรื่องภาระในอนาคตมากนัก
กองพวกนี้นี่แน่นอนว่าคนที่ทำงานนะ
ที่ทำงานกินเงินเดือนเนี่ยผมว่าน่าจะขาดไม่ได้เลย
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยได้ลดภาษี

แล้วก็ มอง ไปข้างหน้า ยาวๆ แล้วผลตอบแทนนี่ใช่ ค่ะ อืม

หลายกองให้ performance ให้ผลตอบแทนได้ค่อนข้างดี

จะให้ผลตอบแทนที่เป็นกรอบเป็นกรรมมากกว่าการลงทุนระยะสั้น
อืม อันนี้ก็คือแน่นอนเลยต้องมีก่อนแล้วนะครับ ค่ะ

ส่วนที่เหลือจากการใช้จ่ายปกติ
ยังมีแนะนำให้ไปลงทุนยังไงอีกไหมครับ
ก็จะมีกองทุนสำหรับวัยเกษียณนะคะ เป็น ดี ซี เนีย อื ม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็แบ่งสัดส่วนในแง่ของการลงทุนว่าเนี่ย

สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะลงตราสารหนี้
เพราะฉะนั้นในแง่ของระดับความเสี่ยงเนี่ยก็ไม่ได้สูงไป
อีกทั้งหุ้นที่ลงทุนเนี่ยก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับในแง่ปัจจัยสี่แล้วก็โตไปตาม

แล้วก็สามารถเห็นผลประกอบการเติบโตในระยะยาวได้อย่างดี

ของกินนะ ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคแล้วก็ใช่ค่ะ

อันนี้ซึ่งเป็นของจำเป็นที่เราต้องใช้อยู่แล้ว
แล้วก็รวมไปถึงประกันชีวิต ในระยะยาวแล้วก็ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ก็จะให้ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ
คือไม่หวือหวามากมาย นะครับใช่ค่ะ
ของการลงทุนก็ถือว่าไม่ได้เสี่ยงมาก
เพราะงั้นก็คือออมได้ระยะยาวความผันผวนของราย วัน จะ น้อย นะฮะ ก็จะ น้อย ก็จะ น้อย ใช่
ก็ได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนที่
แล้วอย่างนี้ไอ้กองตัวนี้เนี่ยหลังเกษียณไปแล้วลงได้ไหมฮะ

แล้วก็ถ้าเกิดนักลงทุนอยากจะมีเป็นคนมีวินัยก็สามารถที่จะลงเป็นรายเดือนได้
อัตโนมัติจะได้ฝึกวินัยในแง่ของการออมไปอีก
ให้ตัดอัตโนมัติไปเลย รายเดือน ขั้นต่ำเท่าไหร่ฮะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอ่อ
จริงๆในแง่ของการลงทุนเนี่ยเริ่มต้นแค่ ห้าร้อย บาทเนี่ย
เราก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของในธุรกิจหลายๆธุรกิจ
เพราะว่ากองทุนก็จะลงประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตัวไม่เกินนี้
แค่ห้าร้อยบาทคุณก็สามารถเป็นเจ้าของในธุรกิจได้ตั้งหลายบริษัทนะคะ
โอ้โหนี่เราเห็น บริษัทชั้นนำต่างๆ นะฮะที่อยู่ใน ตลาดหลักทรัพย์อืมอืม อืม

เดือนละห้าร้อยบาทกระจายการลงทุนไปได้อย่างทั่วถึง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทที่เกี่ยวกับอาหารที่อยู่
วัสดุ ก่อสร้างอะไรต่างๆ นานา โอ้โห ค่อนข้างดีเลยทีเดียว อืมอืมใช่ ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าตัวของบลจ.บัวหลวงเองก็กำลังจะออกตัวกองลดหย่อนภาษี

ไอ้ตัวนี้เด่นยังไงแล้วก็มีจุดจุดแข็งในการที่นักลงทุน
ไอ้ตัวนี้มันดียังไงในระยะยาวครับ
ก็คือกองนี้เป็นกองที่เน้นเรื่องปัจจัยสีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนึ่งห่ม
แล้วก็รวมถึงวัสดุก่อสร้างซึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ย
เราก็จะเห็นว่าใครๆก็อยากที่จะดูดีกินดีสุขภาพดีใช่ไหมคะ
แล้วก็เพราะฉะนั้นคนก็อยากที่จะกระเถิบในแง่ของมาตรฐานการของชีวิตความเป็นอยู่
ยกระดับให้ดีขึ้น ใช่ใช่ค่ะ แล้วกลุ่มชนชั้นกลางเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีความสามารถในการใช้จ่ายสูงขึ้น ให้ล้านลาขึ้น
เพราะงั้นนี่ก็จะตรงธีมเลยแล้วเป็นของที่มีความจำเป็นด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็แต่ว่าทำให้มันดีขึ้น
ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกดีเริ่ม
จะเป็นประมาณช่วงช่วงกลางเดือนหน้าค่ะ ค่ะช่วงประมาณกลางเดือนหน้า
ก็คอยติดตามนะครับในเรื่องของการออม
หนึ่งก่อนเกษียณแน่นอนกองลดหย่อนภาษีกองที่จะออมในระยะยาววางแผนไว้
เกษียณนะครับเงินที่ได้มาก็อย่าไปอยู่ในเงินฝากธนาคารอย่างเดียว
ใช่ค่ะต้องเปลี่ยนการออมเป็นการลงทุนค่ะ
แต่แน่นอนหลังเกษียณเนี่ยเราเสี่ยงมากไม่ได้
เพราะงั้นเนี่ยก็อาจจะมีผสมแต่ว่าอยู่ในสัดส่วน
ก็ limit ในแง่ของการลงทุนในหุ้นที่อาจจะมีความเสี่ยงนิดนึง
แต่ในระยะยาวก็จะให้ผลตอบแทนที่มากขึ้น
แน่นอนนะฮะก็ถ้าดูเรื่องของผลตอบแทนแล้วเนี่ย

ท่านผู้ชมเองก็ต้องมาพิจารณาว่าตัวเองรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่า
ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้เลยไปอยู่ในเงินฝากอย่างเดียวเนี่ย

ค่ะมันจะไม่ตามทันในแง่ของค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น

ครับนะครับก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะกำลังจะเกษียณ

ให้เงินท่านทำงานผ่านกองทุนรวมกับบรจบัวหลวงนะครับ
วันนี้ ขอขอบคุณครับกลับไปที่สถานีครับผม
ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณดุษฎีด้วยนะคะ
จริงอย่างที่บอกค่ะมีเงินแล้วต้องใช้ให้เป็น
แล้วก็ให้เงินทำงานแทนเราเพื่อที่จะได้ต่อยอด
แล้วก็เสริมสร้างให้เงินงอกเงยขึ้นไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมย้ำกันอีกครั้งนี่เลยบัตรอยู่ในมือแล้วนะคะ
ไปดูก่อนว่าน่าสนใจขนาดไหนค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเขาฉลองครบรอบหนึ่งปีนะคะ

ถือเป็นสวนสนุกแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพนะคะ
แล้วก็ได้รับส่วนลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
ถ้าหากว่าซื้อบัตรผ่านประตูผ่านบัตรอินฟินิต

เมื่อชำระผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพประเภทอื่น
เริ่มแล้วได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิบห้ามกราคมเลยนะคะ

แล้วก็อย่างที่บอกเรามีบัตรมาแจกนะคะ
คุณผู้ชมแจกจริงคุณผู้ชมจะได้ไปกันไปฟรีอย่างนี้ไปเถอะ
ง่ายเลยโทรมา ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ นะคะ โทรมาตามเบอร์ข้างล่างได้เลย
เรามีทั้งหมด สามสิบ ใบแต่เราจะแจกแค่ สิบ คน
เพราะว่าจะให้ไปกันสามใบเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นรีบโทรเข้ามานะคะมีจำนวนจำกัดนะ